ไปนั่งกินอาหารกันตรงนั้น
ปกติเขาจะมีร่มกันแดดให้

ถ้านั่งริมหาดอย่างนี้เมาแน่

อ้าวสั่งมะพร้าวมาเหรอ

หรือว่ามันเป็นช่วงเย็นดอมร่มเริ่มหุบหมด

โอ้โหนี่ต้องประถมพยาบาลเลยคุณผู้ชมฮะ

แต่เหตุเกิดริมชายหาดบางแสนอำเภอเมืองชนบุรี

เนี่ยนั่งมึนงงอยู่บนเตียงชายหาดเนี่ย
แล้วหัวเขามีรอยยุบเล็กน้อยด้วยนะคุณผู้ชม

แต่ก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อน
บนโต๊ะอาหารอะนอกจากขวดเขียวๆแล้วพี่เบิร์ต

ลูกอ่อนนะยังเจ็บขนาดนี้เลย

ใกล้กับเตียงชายหาดเนี่ยคุณผู้ชมก็มี

มาจากสมุทรปราการมานั่งกินอาหารริมหาดนี่แหละ

หันไปดูอ้าวเฮ้ยลูกมะพร้าวตกใส่หัวเพื่อนไปแล้ว

ลงมาโอ๊ยเจ็บดิ
ทางแม่ค้าชายหาดบางแสนครับเล่าให้ฟังปกติอ๋อ
ป้าเนี่ยนะจะกางร่มไว้กันแดดให้กับลูกค้า
แต่ตกค่ำปุ๊บก็หุบร่มตามปกตินี่แหละ

ลูกมะพร้าวมันไหลไหลมาตามกิ่ง
ตามกิ่งตามก้านเนี่ยล่วงใส่หัวนักเที่ยวเลย
มันตกมาสองลูกแต่ตอนเย็นลูกนึง

ใช่ เนี่ยมันไหลมาตามก้านอะ อ่า ก็เลยโดนน็อกไปเลยหัวเขานิ่มมาจับดูแล้วหัวเขานิ่มเขานิ่มเลย ค่ะ แล้วก็ ครับ ครับ นักข่าวพอคุยกับแม่ค้า

เรียงรายเพียบหลายต้นเลยคุณผู้ชมฮะแล้วก็มีคนเอาป้ายไปติดไว้นะ
เออเนี่ยมันโน้มไปโน้มไปอย่างนั้นแล้ว ครับ
มีคนเอาป้ายไปติดว่าโปรดระวังลูกมะพร้าวตกใส่
โอ้จะไปรู้ตอนไหนอะ เออนั่นน่ะสิ
แต่คือเตือนไว้ก่อนเขาเตือนไว้ก่อนแม่ค้าหรือพ่อค้า
ร่มหุบแถวนั้นเขาก็เลยเอาร่มมากางไว้ให้
แล้วเขาก็บอกนะพวกบรรดาพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย
เรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นอุบัติเหตุใครจะอยากให้เกิดล่ะ พี่มี ถูกเออ
ผู้ค้าเองก็ช่วยเป็นหูเป็นตาให้ตลอดแหละ
ถ้าพบว่ามีกระรอกเนี่ยมาเจาะมะพร้าวหรือเห็นลูกมะพร้าวอยู่บนต้นเยอะๆเนี่ย
ก็จะแจ้งให้เทศบาลมาตัดให้ตลอดครับเพราะพ่อค้าแม่ค้าเอง
ไม่ใช่แค่กลัวหล่นใส่หัวลูกค้ากลัวหล่นใส่หัวพ่อค้าแม่ค้าเองด้วย
เมื่อกี้ที่ให้สัมภาษณ์
ดพิกัดหน่อยไอ้ต้นนี้ไอ้ต้นนี้มันอยู่ตรงไหน
โลเคชั่นมาให้เบิร์ตหน่อยเดี๋ยวเบิร์ตจะพาดอมไปนั่งเดือนหน้า
คือลมมันดีแหละ วิวมันดี
ไม่ได้ดูที่เกิดเหตุไงเผื่อมันจะมีอีกถึงลูก

อย่าลืมนะจันทร์ที่เก้าตุลานะคะ
วนเวียนอยู่แถวหาดบางแสนนะจัดรายการกันสดที่นั่น

ใครที่อยู่ชนบุรีหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงอยากไปเจอกันจะได้ไปเจอนะคะ

พรุ่งนี้พี่ไปเลย พี่เตรียมงานเดือน